วันนี้มีคำสั่งเด้งฟ้าผ่าสองรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หนึ่งในนั้นคือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
พบตรยอมรับว่าสาเหตุการย้ายพลตำรวจเอกวิรัชัยนั้น
เนื่องมาจากเรื่องคลิปเสียงหลุด
จากการที่โทรศัพท์ไปติดตามเกี่ยวกับเรื่องของคดีบิ๊กโจ๊กเจาะประเด็นจากรายงานครับ นายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีให้พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำ
งชาติมาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เนื่องจากมีพฤติการและการกระทำส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยการยุติธรรมกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และการปฏิบัติราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นเหตุให้ราชการเสียหาย
พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตามที่มีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย

ยังได้ลงนามในคำสั่งให้พลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปปฏิบัติราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
โดยคำสั่งนี้มีขึ้นภายหลังจากพลตำรวจเอกชัยวัฒน์
นั่งข้างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการแถลงข่าว
จับคนร้ายชิงทองในจังหวัดลบบุรี
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุ
ไม่หนักใจในการเซ็นคำสั่งโยกย้ายดังกล่าว
โดยกรณีของพลตำรวจเอกวิรัชัย

ยังสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีการพิจารณาเอง
ซึ่งมีสาเหตุมาจากคลิปเสียงหลุดออกสู่สาธารณะ
ส่วนกรณีของพลตำรวจเอกชัยวัฒน์นั้นเป็นไปตามความเหมาะสม
นอกจากนี้ยังมีควันหลงตามมาติดๆโดยมีคำสั่งนายกรัฐมนตรี
กำชับให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รักษาจรรยาและวินัยข้าราชการ เช่นไม่กระทำการข้ามผู้บังคับบัญชาเหนือตน
ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายและรักษาความลับของทางราชการ
หากไม่ดำเนินการตามคำสั่งนี้ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการทางวินัยต่อไป
ด้านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานปปชระบุถึงกรณีที่อันดับภาพลักษณ์ความโปร่งใสของประเทศไทย
ร่วงจากปีที่ผ่านมา โดยไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ว่าต้องยอมรับ
เพราะยังมีปัจจัยที่ต้องให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแม้คะแนนจะเท่าเดิมแต่มีหลายเรื่องที่ดีขึ้น
ปัจจัยทางภาคการเมืองเพราะมีสังคมโซเชียลช่วยกันสอดส่อง
กดดันให้ภาคการเมืองประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ถูกต้อง
มันลดระดับลงเพราะว่าคะแนนเราเท่าเดิม
แล้วก็มีประเทศอื่นที่เขาคะแนนเขาดีขึ้น
อย่างเราดูอย่างเวียดนามที่เขาได้คะแนนมากกว่าเรา
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับ
ว่าเรายังมีปัจจัยที่จะต้องรณรงค์
เพิ่งมีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
ซึ่งยังไม่ครบเต็มรูปแบบ
มันก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกัน
แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรต่าง
มันก็ต้องไปวิเคราะห์กันอยู่ให้ละเอียดนะครับ
เป็นความสูญเสียของคนการเมือง
นายชัยชิดชอบสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
บิดานายเนวินและนายศักดิ์สยามชิดชอบ
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบในวัย เก้าสิบสอง ปีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพ
สวดพระอภิษฐรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
ที่บ้านชิดชอบจังหวัดบุรีรำ
และพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน